นาฬิกาหนึ่งนาทียังอยู่กับชัดทันข่าวชัดทันข่าว
เสาร์อาทิตย์คุณผู้ชมครับวันนี้มาต่อกันที่เรื่องของเศรษฐกิจ

ถ้าพูดถึงเรื่องของมือถือสมาร์ทโฟนทั้งสองท่านใช้ทำอะไรกันบ้าง
แน่นอนก็ต้องใช้ เสิร์ชหาข้อมูลทำงานนะทำในนี้ได้ด้วย

ดิฉันใช้ทุกอย่างเลยค่ะ ทุกอย่างของฟังก์ชันจริง
ใช้โทรศัพท์ใช้ดูไลน์ตรวจสอบต่าง
รวมถึงเก็บข้อมูลสำคัญ
ถูกต้องบางท่านเก็บข้อมูลทั้งเรื่องของการโอนเงิน
ทั้งเรื่องของตารางงานต่างข้อมูลสำคัญเยอะมาก
แล้วถ้าข้อมูลเยอะขนาดนี้แล้วมันหายไปจะทำยังไงล่ะฮะ อันนี้มันสำคัญ โอ้โห
ถูกต้องเหมือนเหมือนที่เราทำแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กหายไปมันสำคัญมากเหมือนกันเพราะเดี๋ยวนี้คนบันทึกข้อมูลไว้เยอะเหมือนกัน เออแล้วยิ่ง Gen Y นะคุณเขาบอกว่าจับโทรศัพท์
มือถือเนี่ยวันหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง ใช่ให้ความสำคัญกับโทรศัพท์มาก ตื่นมาก็อยู่นี้ละ นั่นสิแล้วถ้าหายไปทำไง ถูกต้องล่าสุดครับผู้ประกอบการก็มีการนำสมาร์ทโฟนที่มีความปลอดภัยสูงเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยไม่รู้ว่าจะตอบโจทย์คุณผู้ชมได้มากน้อยแค่ไหน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้จะทำให้ข้อมูลการสนทนาทั้งทางเสียง ข้อความ หรือรูปภาพไฟล์ต่างๆของ
พร้อมกับระบบป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลบนระบบ

หรือว่าหากส่งแชทผิดห้องนะคะ เราก็สามารถลบแชทได้
แบบนี้ค่ะ หรือสามารถตั้งเวลาลบแชทข้อความอัตโนมัติได้นานสูงสุด เก้าสิบ วัน เร็วสุด หนึ่ง นาที
รวมถึงผู้ที่มองหาโทรศัพท์เครื่องที่สองด้วย
ไม่ว่าจะเป็นแบงค์เคแบงค์บัวหลวงหรืออะไรต่างๆเขาใช้เป็น mobile phone หมดแล้ว
พฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลมากยิ่งขึ้น
จึงต้องใช้โอกาสนี้นำเข้าสมาร์ทโฟนที่มีระบบรักษาความปลอดภัยเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย
รวมถึงลาวกัมพูชาเมียนมาและเวียดนามค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน